ปีหน้าถ้าต้องหาเงินเพิ่มให้ได้เดือนละพันเนี่ย
มาดูกันว่าพี่พี่พนักงานเขามีเทคนิคกันยังไง
รายได้เสริมคือขายวุ้นวุ้นในลูกมะพร้าวแล้วก็น้ำมะพร้าว
ค่ะ คนในบริษัทอะค่ะ หรือว่าเพื่อนใน Facebook

วันหนึ่งได้ประมาณแบบสามร้อยสี่ร้อยแล้วแต่วัน
เดือนนึงน่าจะแบบ ห้าพัน อัพอะ
รายได้เสริมคือการแจกใบปลิวค่ะ
ก็จะตกเป็นวันละสามร้อยค่ะ
บางจ็อบก็จะมีสองวัน บางเดือนก็อยู่ที่พันห้าค่ะสองพันอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็คือขายพวกของออนไลน์อะค่ะ เป็นแว่นแฟชั่น
ก็คือไปรับที่แบบสำเพ็งก็ไม่ได้เยอะมากออเดอร์อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ สิบ กว่าอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาทิตย์ละประมาณ สองสามร้อย ก็ได้ทุกอาทิตย์ก็ประมาณแบบพันกว่าบาท
ก็มีขายของตามตลาดเปิดท้ายตามตลาดกลางคืนนะครับ เป็นพวกเสื้อผ้ามือสองนะครับผม
รายได้ก็จะประมาณอยู่ที่ร้อยถึงสองร้อยบาทต่อตัวอย่างเงี้ยครับรายได้ก็จะอยู่ประมาณที่ ห้าถึงหกพัน บาทต่อเดือนนะครับ รับจ็อบแต่งหน้าค่ะ ตามงานต่างๆ แรกๆ
ซึ่งเขาจะเหมือนแบบขายขายส่งอะค่ะ แล้วเราเนี่ยก็รับมามาไลฟ์สดใน Facebook อะค่ะ
อาทิตย์ละประมาณพันสองพันเดือนหนึ่งเนี่ยก็ได้ห้าหกพันแล้ว
คือคิดว่าการที่เราเนี่ยจะหารายได้เสริมเพิ่มเติมเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ
แหมทำได้เกินพันกันไปเยอะเลย
แล้วคุณล่ะครับ ปีหน้าคิดหาวิธีทำตังค์เพิ่มกันหรือยังครับ